ก็ยังไม่ค่อยจะสบายใจเหมือนกันนะคะเพราะว่านุ่มคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าไปกางเต็นต์อยู่ที่เขาใหญ่
แล้วเจอกับกลุ่มสาวที่แต่งตัวทั้งจัดเต็มทั้งสวยแล้วก็หลอนด้วยค่ะ
หน้าขาวมาเลยแต่งองค์ทรงเครื่องมาเต็มแบบนี้นี่มันผีนางรำหรือเปล่า
แล้วไปแต่งแบบนี้ที่ไหนนะ
ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวหนีหรอกครับ ช้างป่ามันจะอยู่ไม่ได้ ค่ะ
นี่ขนาดเป็นตอนกลางวันเรายังแอบตกใจเหมือนกันนะ แล้วถ้ากลางคืนล่ะ
ไม่อยากพูดเลยดีกว่าคงจะเพ่นแนบกันไปเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันมีที่มาก็คือว่าเป็นน้องนักศึกษาจากวิทยาลัยนาตสิน
เป็นน้องนางรำอยู่แล้วล่ะเขามาจัดงานที่งานมหากรรมคนรักต้นกระบองเพชรที่เขาใหญ่โคราช
เขาก็มาทำการแสดงตอนกลางวันนี่แหละ แสดงเขาก็ต้องมีถ่ายร่งถ่ายรูปกันนิดนึง อ๋อ
เพื่อความสวยงามแล้วก็บันทึกภาพความประทับใจเอาไว้นะคะ
ไม่มีการหลอกหลอนไม่ใช่ผีใดทั้งสิ้น

แล้วเขาก็เป็นคนจริงแต่งกายเป็นนางรำทาหน้าขาวตามโบราณที่เราเคยเห็นกัน
แล้ววันนั้นที่ไปได้ข่าวว่าไปที่เขาใหญ่
แล้วพอดีน้ำที่นั่นไม่ไหล

น้องเขาก็สวยงามทำการแสดงเรียบร้อย
ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องหลอนแต่อย่างใด
ครับได้รู้กันแล้วเนาะ